สวัสดีครับ
วัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ

โอ้โหวันนี้บรรยากาศภายนอกอึ้มคึมเหลือเกิน
แต่ในเวทียังร้อนแรงเหมือนเดิมนะครับเข้มข้นไปด้วยคู่มวยครับ
เปิดคู่แรกนะครับวันนี้มาดูมวยฟอร์มสดครับมุมแดง
ไฟล์ติดแล้วพี่ชัยไม่แพ้ใครนะครับเจ้าก้าวเด้ง
ขณะที่น้ำเงินนี้ต้นเพชรก็ไม่ธรรมดานะครับรายนี้
คู่นี้มวยหมัดเจอกับมวยเข่าครับสุดท้ายใครอยู่ใครไป
ก่อนอื่นนี่ติดตามวิทยา ฝ่ายแดงขุนเข่าคชสารตกมัน ปล้ำเสียบรัดแทงเขาคือก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี๊ยว ขยี้กับฝ่ายน้ำเงินหมัดค้อนอันตรายโป้งดับปิดบัญชี เขาคือ
ปอประมุข ครับมวยคู่แรกเปิดหัวนะครับฝ่ายแดงก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ชื่อจริงนัทพงศ์ดียิ่งอายุสิบห้าปี
เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว หกสิบสอง ครั้งชนะ สี่สิบสี่ แพ้ สิบแปด ครั้ง
ยกที่สามที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินต้นเพชรปประมุก
ชื่อเพิ่มพลนีละวันอายุ สิบแปด ปี เป็นชาวจังหวัดระยอง
ชกมาแล้ว หกสิบ ครั้งชนะ สี่สิบสาม แพ้ สิบห้า เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนแสงอาทิตย์เกียรติกำธรที่เวทีมวยลุมพินีครับ
มวยคู่นี้สุลินเหลากับระยองฮิ ครับ
เออเดี๋ยวดูครับเป็นยังไงนะครับ

ไฟล์ติดยังไม่แพ้ใครครับสดแรงเหลือเกิน
แม้ว่าวันนี้จะเป็นมวยมาแทนนะครับแต่มาแทนแบบมีคุณภาพครับ
ไม่รู้ว่าก้าวเด้งวันนี้จะกินรอบวงไหมอ่า
เดี๋ยวดูครับว่าจะกินรอบวงหรือว่าต้องเพ่นเองนะครับ
ก็ซ้อมอยู่กับคุณสุนทรเพชรเลื่อนเลยครับ
ค่ายซูจีบะหมี่เกี้ยวครับที่บางพลีสมุทรปราการนะครับ
ขณะที่น้ำเงินก็อยู่กับกำนันแก๊ประมุกโรจนตันนะครับ
เป็นมวยในรายการนะครับแหม่ตัวใหญ่กว่านะครับ
แต่ว่าวันนี้ต้องต่อพิกัดสองปอนด์เพื่อความสมน้ำสมเนื้อ หนึ่งร้อยแปดต่อหนึ่งร้อยหกเลยครับ
กำนันแก๊ก็อดีตโปรโมเตอร์เวทีมวยลุมพินีครับ
ตอนหลังนี่ก็ไม่มีเวลาก็ลาออกแล้วครับจากโปรโมเตอร์ลุมพินีครับ
ผู้ที่เคยปลุกปั้นบัวขาวปอประมุกนะครับแม่โด่งดังไปทั่วโลกเลยครับ
ตอนนี้ก็ขอเป็นแค่หัวหน้าคณะอย่างเดียว
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ อาจารย์นรินทร์ผ่องหีรันครับ
เปิดดูคู่แรกนะครับมาประเภทมวย พิกัดไม่ใหญ่ครับมวยดาวรุ่ง

น้ำเงินมวยในรายการครับต่อให้สองปอนด์
เดี๋ยวเดี๋ยวดูครับ ชกไปชกมา จะหดจะยุบหรือเปล่าครับ

ยอดมวยไทยรัฐคู่เอกนี่ชูไว้ที่อุ้ยเสือป้อจากไข่วันเล็กนะครับ
คู่รองก็ไม่ธรรมดาเลยครับลำน้ำมูลเล็กว่ากันว่านี่คือเอ่อ
นักมวยที่ถอดแบบมาจากยอดมวยอย่างซุปเปอร์แบงค์นะครับ
เจอกับเพชรเกรียงไกรรายนี้ก็หนักเหลือเกินนะครับจากแคมป์ต่อศิลาชัยครับ
เมื่อกี้กรรมการได้เรียกทั้งคู่ไปเทียบตัวกัน ทั้งคู่นี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรด้วยกันทั้งคู่เลย อ่า
ถือว่าเท่ากันเป๊ะ ครับ แต่ดูจากสายตาแล้วดูน้ำเงินนะครับ
จะพองกว่าหน่อยนึงครับ มุมแดงมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนเลยครับ
ถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ก็คือก้าวเด้งนะครับเดี๋ยวดูครับว่าวันนี้
จะเป็นอย่างที่พี่ชัยเรียนหรือเปล่าว่ากินรอบวง อ่า ครับ
ขณะที่เงินนี่มีคุณเจี๊ยบนะครับ เจี๊ยบปอประมุขครับ
ตัวแทนของกำนันแก้นะครับ ขึ้นมาถอดมงคลให้กับต้นเพชรมวย
คู่ที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวดูเลยครับ ระหว่าง
เข่ากับหมัดครับ อันไหนจะหนักกว่ากันครับ
จับตาดูมุมแดงให้ดีนะครับห้าไฟล์ติดยังไม่แพ้ใครครับ

เอาละติดตามยกที่หนึ่งกับพี่ป่าและพี่บุ๋มครับ
ท่านผู้ชมครับเข้าสู่บรรยากาศของการถ่ายทอดสดยกที่หนึ่งนะครับ
พี่ป่าเหรียญทองนั้นเดินทางมาถึงแล้วนะครับคู่นี้สวนกันไปสวนกันมา
เคยเจอกันแต่ในเวทีครับยังไม่เคยชก
นี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่โคจรมาเจอกันนะครับ
กางเกงสีแดงเก้าเด้งซูจีบะหมี่เกี้ยวหนึ่งร้อยแปดปอนด์
ต้นเพชรปประมุกหนึ่งร้อยหกปอนด์
เป็นชุดเล็กที่น่ารักมาก

การผ่านมวยอาจจะเป็นรองนิดนึงทางด้านฝ่ายแดง

ผ่านมวยมาก่อนกระดูกดีมาก่อนวันนี้ต่อสองปอนด์

มวยของกำนันแจ๊นะครับกำลังเดินทางมาวัน
รถติดพอสมควรเลยครับภายในกรุงเทพมหานครนะครับ
ฝนตกด้วยหลายจุดเลยพี่ป่าเองก็
รถติดไม่เป็นไรไอ้รถโดนชนนี่ลำบาก
ลำบากหน่อยนะก็ยังดีนะยังมาทันนะ
ผมโดนรถชนตูดมา
เลยมาสายนิดนึง แต่ว่าตอนนี้บนเวทีดีกว่า ครับ
เกมในยกแรกของการถ่ายทอดคู่แรกวันนี้นะครับ
ชนเลย คู่แรกก็ชนกันเลยนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอบพระคุณนะครับ
ทางวิกแอร์ราชดำเนินคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลคุณไพรปัญญาลักษณ์
คุณศิลเดชสุวรรณครสนับสนุนกรรมการมาทำการห้ามในวันนี้ด้วย

เล็กแต่เชิงมวยนี่จัดจ้านนะครับ
ลูกศิษย์กำนันประมุกโรจนตัน
ฝ่ายน้ำเงินนะครับต้นเพชรปประมุก
แต่เกงสีแดงก็ไม่แพ้ใครเลยนะพี่ป่า

พิจารณาแล้วทีมงานบอกเอาไปสองปอนด์
ให้ได้เปรียบสองปอนด์คือก้าวเด้ง

โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบันนะครับ
เป็นเกมของมวยคู่แรกยกแรก

อนุญาตยกแรกยกเดียวขวาเหมือนกันด้วย
ขึ้นมาต้องเตะต้องต่อยถึงจะมีคะแนน
ถ้าไม่เตะไม่ต่อยคะแนนไม่มีนะครับ
ครับทักทายด้วยตีนหน้าก่อนเลยนะครับต้นเพชร
นี่แหละครับนี่คือยอดมวยไทยรัฐนะครับ
เรื่องของกรรมการนี่เวทีราชดำเนิน
ความเชื่อถือสูงมาก

ถ้ามีซ้ายเข้ามา ได้เปรียบทันทีเลยนะครับ

ดูความจัดจ้านเก๋าเกมของทางด้านต้นเพชร
ถึงแม้จะต่อสองปอนด์ตัวเล็กกว่านิดนึง
แต่ว่าวันนี้ถ้าฝ่ายแดงไม่ทำให้น้ำเงินเหนื่อย

ทางน้ำเงินทางกางเกงสีแดงนะครับเก้าเด้ง
ขวาเจอขวาโยกกันไปขยับกันมา

แข้งซ้ายเตะครับลำตัวเต็มเต็ม

รูปหล่อนะฝ่ายน้ำเงินรูปหล่อนะ ออกแล้วแน่นด้วยนะครับตีนซ้าย

แพ้ชนะได้ต้องดูกันไปปลายแน่นอนครับคุณผู้ชม
ครับมวยคู่แรกเปิดหัวนี่โอ้โหฝ่ายน้ำเงินต้นเพชรนี่เดินเข้าหาเตะขาเจาะยางเลย ครับ
กับก้าวเด้งก็เตะซ้ายโต้
ต้นเพชรนี่ถือว่าเก๋ากว่านะครับ
เก๋ากว่าแต่เขาหยุดไปพักหนึ่งครับ เก๋ากว่าต่อสองปอนด์วันนี้เล่นกันเจ็บๆไว้นะยกแรกครับพี่ชัย
ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจราเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท

มุมน้ำเงินนี่กำนันแก๊มาประจำการแล้วนะครับ

จะดับซ่ากางเกงสีแดงเก้าเด้งได้หรือเปล่าครับต้นเพชร
ต้องดูกันยาวเลยนะครับความสดในกางเกงสีแดงนี่สดกว่าเยอะเลย
ไฟล์หลังนี่แม่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น
ลูกนี้หักล้มลงไปสวยงามเลยครับ นี่ต้นเพชร
อาศัยความจัดจ้าน เล็กกว่าก็จริงนะครับ
เป็นการต่อน้ำหนักเพื่อความเหมาะสมนะครับ
โต้กันไปเตะกันมาต้องขยับใกล้ๆครับมวยตัวใหญ่

นี่ครับแข้งซ้ายหน้าเจอขวาคืนตัดล่าง

เตะแล้วจับแล้วเกี่ยวล่างเลยนะครับ

วันนี้กำนันประมุกควบคุมมาเองนะครับ
ดูแลเองเจอขวาสวนคืน
ต้นเพชรต้นไปก่อนอยู่แล้วพี่ป่า

ว่ายืนระยะห้ายกนี่ได้หรือเปล่า

เตะแล้วพลิกเหลี่ยมไม่ได้ครับลูกนี้

ดูแล้วดูเกมนี่จะใกล้เคียงกันนะ

นี่แข้งซ้ายหน้าสันแหมมา

ล้มบ่อยไม่ดีนะคุณผู้ชมอาจจะเจ็บอาจจะจุกได้

ไปไล่อยู่ช่วงนี้ มันก็เป็นสิ่งที่แปลกเหมือนกันนะ

แต่ล้มแบบนี้แม่ลักษณะแบบนี้คือต้องแก้แล้วนะ

สามนี่ต้องแก้แล้วนะครับเก้าเด้งพอล้มแบบนี้บ่อยๆนี่ลำบากเหมือนกัน

เจอเข้าไปสองสาม สามสี่ล้มแล้วนะ

เจอความเก่าของต้นเพชรเข้าไป

เข้าไปเลยขวาตรง
ถ้าเป็นมวยมันหนักลูกนี้นี่จบเกมเลยนะ และคู่นี้แหม
ถ้าเป็นถ้าโดนแบบนี้ยกท้ายๆก็ยุ่งเหมือนกันนะ เลิกเลิก

เก็บฉากเก็บจอเลย จับเป็นริ้วเลย
แต่ว่านี่ยังต้นเกมยกสองปลายยก

ยังโยกยังหลอกยังขยับ
ขวาเจอกันลีลาทั้งคู่หน่อยนะ
แต่แข้งขวาเตะจับเกี่ยวอีกแล้ว

เกี่ยวแล้วคืนนะครับถ้าไม่คืนก็หักล้ม
พอเห็นช่องแบบนี้ทางเก้าเด้งลักษณะแบบ
เริ่มที่จะคุมเกมแล้วก็มั่นใจแล้วหมดยกที่สอง

ลงไปไปตามมุมเลยฮะ
คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับว่ามุมแดงเนี่ยได้สด
เดี๋ยวดูครับมวยเก่าต่อยไปต่อยมา

ต้องบอกว่าสองยกเบียดยกสามนี่สำคัญนะ

ชนะแล้ว ชนะไปแล้วชนะไปเลย

เกมศิลปะแม่ไม้มวยไทยมันต้องดูอาวุธ
มันยังมีหมัดขวาค้ำอยู่ในยกสองด้วยนะ

ตลาดหุ้นนี่เริ่มรู้ว่าวุ่นวายแล้วครับเกมของมวยคู่แรก
กับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ

เห็นความสดของก้าวเด้งแล้วนี่แม่ต้นเพชรนี่เหนื่อยเหมือนกัน
ขยับออกตีนซ้ายไม่เข้าครับจังหวะนี้ขวามาติดบังอีก
รูปร่างเสียเปรียบแต่ว่าเชิงมวยจัดจ้านมากนะครับ
ฝ่ายน้ำเงินต้นเพชร นี่ครับมาจับแล้วเกี่ยวแล้วเตะขวาโต้สวยงามเหลือเกิน
ลูกที่ถนัดเลยนะครับของต้นเพชรเนี่ยเกี่ยวแล้วคืนเกี่ยวแล้วคืนคืนอีกแล้วคืนเบิ้ลเลย
สองแข้งติดแข้งขวาต้องขยับให้ลึกกว่านี้แล้ว
เก้าเด้งอยู่ห่างแบบนี้นี่น้ำเงินไม่กลัวไม่เจ็บไม่เหนื่อย ถ้าติด ในนี่ อืม สาย สายตาคอยดูนะตัด ล่าง โต้ด้วยขวาจับเกี่ยวลงไม่เกือบลงเกือบลง

เหลี่ยมยังขบกันอยู่ด้วยท่านผู้ชม
มีท่อนบนเข้ามาช่วยแล้วมีหมัดมีศอกมาสลับแล้ว
สร้างความลำบากใจขึ้นมาอีกนิดนึงครับต้นเพชร
แรงน่ากลัวเหลือเกินนะดึงเหลี่ยมแล้วแทงด้วยซ้ายครับ

ตกซ้ายครับสวยเลยลูกนี้เข้าพุงเลย

ดูการออกอาวุธของทั้งคู่จะใกล้เคียงคล้ายคลึงกันทุกอย่างนะ
เหลี่ยมยังขบกันอยู่เลยพี่ป่ามันยังแบบยังหาช่องแบบจ่ายังลำบากอยู่เลยนะ

ตัวเล็กพยายามพลิกเหลี่ยมลงไม่ลงลงไม่ลงมาติดเชือก
ถ้าไม่ติดเชือกล้มหงายหลังอีกลูกนี้

เหลี่ยมตัวจัดจ้านเหลือเกินต้นเพชร

ต้องขยับให้ลึกกว่านี้นิดนะครับเก้าเด้ง

หลอกโยกโยกขยับโยกขยับ

เด้งยังแก้ไม่ตกนะครับลูกนี้

สาม ภาพช้าของมวยคู่แรก

เงินนี่ต้นเพชรนี่ใช้จังหวะหลักเหลี่ยมหัก

นี่มาหวดแข้งขวาเข้าลำตัวงามๆเลย
นี่โอ้โหโชว์เลย เตะขวาโชว์ ครับ

เด้งมาสับศอก คืน เออ โอ้ก็อาวุธ
ทั้งคู่นี่หนักๆแรงๆทั้งนั้นเลยครับ
กำลังจะดูเดือดเข้มข้นเลยครับยกนี้ยกสี่
ครับก็เข้มข้นขึ้นตามลำดับนะครับ

ผมสดกว่าดูยาวเอาตามต่อยกสี่ครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันคู่เปิดหัวมา
นี่ก็จี๊จาดแล้วท่านผู้ชมครับเล่นยากเลย

สามยกดีกันคนละแบบด้วยเหลี่ยมนี่น้ำเงินล้วน
แดงได้สดได้แข็งแรงครับเพราะฉะนั้นยกสี่นี่ต้องเดินต่อเลย
จังหวะโดนแข้งต้องระวังลูกหักล้มด้วยนะ

ต้องบี้ครับยกที่สี่มาเต้นมารอมาแซ่จ้องแล้วก็เจ๊งชัยแน่ครับ

ต้องใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์ครับ

มัดขวาเจอแข้งซ้ายหน้าโต้คืน

ต้องเอาลูกแข็งแรงความสดเข้ามาช่วยเลยนะครับเก้าเด้ง
ประคองแบบนี้น้ำเงินนี่ยังไม่เหนื่อย
รอเก็บกินจังหวะสองได้ก่อนด้วยเอามีบวกหมัดอีกแล้วต้องระวังด้วยนะครับ
ต้นเพชรหมัดกระศอกนี่อันตรายจริงเก้าเด้ง
ไปอีกแล้วแม่ล้มลูกนี้บ่อยจริงพี่ป่า
ตัวเล็กแต่ว่าเหลี่ยมดีเหลือเกินนะ
ลูกพลิกหักต่างๆเนี่ยเจ้าต้นเพชรใช้การได้ดีเลยนะครับ
ทีเหลี่ยมเยอะไม่เป็นไรข้างล่างเหลี่ยมไม่เยอะนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้เลย คนเหลี่ยมเยอะเนี่ยเขาไม่ครบ

ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวใหญ่ตีไม่ได้นี่ไอเหลี่ยม

พอเข้าไปหน้าอกติดกันนี่บังอยู่เลย
ขวามาเกี่ยว ล้มอีกแล้วลูกนี้เก่งมาก
ไปโดนลูกนี้เยอะเลยเกี่ยวแล้วล้มทั้งยืนเลยนะครับ
แก้ไม่ตกลูกนี้ ต้องต้องเบียดต้องเบียดให้หมดให้ได้ครับ
พอจะเด้งตีก็โดนหักทำให้ก้าวเด้งพะวงด้วยไงเนี่ย

เดินด้วยความคึกเลยแข้งขวาสาด หมัดขวาต่อยหมัดขวาต่อยเจอแข้งขวาสวนคืนถีบทำไมมันไปเรื่อยๆ
นะไอ้เจ้าต้นเพชร มันยังบี้บี้ไม่
เหลี่ยมไปเรื่อยครับตีไม่ได้

แข้งซ้ายสาดเจอแข้งขวา

ถ้าเปลี่ยนล้มสักทีดีไหม เปลี่ยนไปแม่ถ้าน้ำเงินล้มไปสักทีเฮดังเลยนะวุ่นวายเลยล่ะ วุ่นวายเลย ตอนนี้
ขึ้นขึ้นในไล่แขนไล่แขน ไล่เหลี่ยมไล่แขนไล่เหลี่ยมไปเรื่อยครับไอ้เจ้าต้นเพชรตี ไม่ได้ ลำบาก จับล็อกตีไม่ ได้
ก้าวเด้งตีไปก็พะวงไปด้วยนะครับเพราะตัวเองจะโดนหักล้มอยู่เรื่อย
ทำไม่ได้จริงๆครับจัดจ้านมากมาหลอกเตะ
เด้งยังมีหมัดนะเนี่ยยังอันตรายอยู่นะลืมใช้หรือเปล่า
นี่ไงหมัดนี่อันตรายล็อกอีกแล้ว ไม่ไม่ลงแม่ยังขืนได้แล้วเอาเสียงเชียร์มาแล้ว เก้าเด้ง ลูกแข็งแรงนี่เก้าเด้งนี่ได้แน่นอน ลงไม่ลงลงไม่ลง
ยายามครับยังท้อไม่ได้ครับก้าวเด้งหมัดขวาใส่
ยังมีอีกยกหนึ่งนะครับนี่ยกสี่ปลายยกแล้ว
ต้นเพชรนี่รอโต้จังหวะสองอย่างเดียวหมดยกที่สี่

ยายามเดินเข้าหานี่หัวแข้งซ้ายไป
โดนทางด้านต้นเพชรแทงเข่าสวนนี่ปั้มรัดในหักเหลี่ยม

ก็ไม่รู้ อันนี้ต้องถามนักมวยดูเองครับไหนเก้าเด้งอะเหลือกี่เด้งแล้วเหลือสองเด้งแล้วเก้าเด้ง อ้าวคุณสนทรเพชรเลื่อนครับบอกเก้าเด้ง เนี่ยล้มทีไร อยู่ล่าง ตลอดครับ บอดแล้วตอนนี้ตอน นี้บอดแล้วครับ
หมัดอย่างเดียวครับก้าวเด้งตัดทิ้งหมดครับอย่างอื่น
หมัดกับศอกอย่างเดียวเลยนะครับเพราะยกสองนี่ทำได้ดีเลยนะครับ
ขวาตรงเข้าไปเล่นเอาต้นเพชรนั้น ก้นจำเบ้าเลยนะครับ
ยกนี้ต้นเพชรก็ประมาทไม่ได้ด้วยนะครับยกสุดท้ายนี่มีอะไรต้องใส่ให้หมดแล้วเก้าเด้ง
เจอกับมวยที่ประสบการณ์สูงและชกออกมาเกม

สายตาดูลีลาจัดจ้านแข้งซ้ายแข้งขวาสารพัดอาวุธเหลี่ยมเชิง
โอ้โหนอกในใช้ได้หมดเลยนะไอ้เจ้าต้นเพชร
โชว์ฟอร์มมาวันนี้นี่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะต่อยได้ดีแบบนี้

ที่สำคัญที่สุดเนี่ยมาจังหวะสองแล้ววันนี้ชกไม่เหนื่อยด้วยนะ

เก้าเด้งนั้นทำให้ต้นเพชรนั้นเหนื่อยไม่จริง
พอเหนื่อยไม่จริงแล้วมาเร่งเอายกสุดท้ายต้องเหลือหมัดกับศอก

ต้นเพชร เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด เห็นหมด

หมัดมาอีกแล้วพี่ป่ายังประมาทไม่ได้นะ
ต้นเพชรนะเพราะหมัดยังแรงอยู่นะครับ

ไม้งามเมื่อขวานบิดหรือเปล่าเท่านั้นเอง

เข้าข่ายเหลี่ยมเทวดาเหมือนกันนะ
จัดจ้านครับ นี่สิทธิ์ของกำนันประมุขโรจนตัน มา
หมัดขวาลงอีกแล้วโอ้

ต้นเพชร ดูเลย

ผิดจังหวะไปนะครับพอไปโดนหักล้มแล้วเกิดลูกพะวงไงพี่ป่า ไอเดิน

ดีทุกอย่างครับแม่ดูเกมวันนี้แล้วนี่ผมว่า

ต้นเพชรเจอหมัดเจอแข้ง
แม่อาศัยความเก๋าโอ้โห ขวาเข้า นี่ หมัด
หมัดนี่ยังอันตรายอยู่นะครับ

ปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้าย

จะมีปฏิหารเกิดขึ้นหรือเปล่า

ลูกนั้นพอดีมัน มันยังยังไม่สุดหมัดด้วย ไงลูก นี่ถ้า
ถ้าลงไปคุกฝุ่นลูกนั้นอาจจะนับได้
ถ้านับไปแล้วยุ่งเลยแล้วเกมเปลี่ยนเลย
แต่ว่ามาถึงตรงนี้แล้วสารภาพเลย

ไม่ทันผิดเหลี่ยมไปหมดเลยเข้าหลวมไปเลยนะ
คือเท่าที่ดูมาในสายตาผมวันนี้ดูว่าเจ้าต้นเพชรโอ้โหมาดีเกินคาด
ต่อยอย่างนี้นี่ต่อยได้ทุกตัวนะ โอ้โห

เกมเยี่ยมยอดครับ ติดตามผลงานต่อไปนะครับ
ต้นเพชรปอประมุข หมดยกสุดท้าย
เกมการชกก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วคุณผู้ชม

ผู้ชนะครับ ต้นเพชรปอประมุกน้ำเงินนะครับ
ชนะคะแนนก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี๊ยวไปนะครับ
ได้เหลี่ยมจริงครับวันนี้ความเก่าให้เป็นประโยชน์มากเลย

คู่กัน